ด้วย พางนี่ เอาอะไร พางพาง

ต่างนี่ซุบซิบกับหมวยแซ่บเนี่ยนะฮะ
เคยลั่นว่ามีคนที่คุยอยู่จึงเกิดการตามหาเหมือนตามจับโปเกมอนกันให้วุ่นเนี่ยนะฮะ
สาวที่ซุ่มคบซุ่มดูใจโตโนภาคินเป็นใคร
แซะหากันเอาภาพมาเทียบจนเกือบได้ตัวแล้วล่ะว่า
เป็นสาวรอยสักผมสั้นดีกรีแซ่บซ่าคือใคร
เขาว่าเขาว่ากันว่า น่าจะเป็น

แซ่บอยู่ที่ว่าโตโน่จะ ยอมเปิดปากหรือเปล่าเฮ้ยแต่เสื้อ นี้อาจ

เสื้อนี่เขาคงอาจจะไม่ได้ทำมาตัวเดียวกัน

เราก็ต้องมีหลายด้านไงข่าวมีหลายด้าน
ของอีโน่เลยล่ะแล้วทำไม

เก้าอี้บ้านค่ะบ้านใครบ้านน้องเหรอ?

ไปไหว้พระกับแม่โตโน่ด้วยนะฮะ

นี่ไงที่นางคุมผ้าคุมผ่อนอยู่เนี่ยเนาะ ใช่

บ้าสักขนาดนี้ก็เป็นเมียยากูซ่า
แล้ว บ้า

คนกลางก็คือแม่นางถูกต้องไหม ใช่
ใช่ เออ นั่นแหละ

พี่คะนี่คือวัยวัยหนุ่มสาว วัยกำลัง
นี่เหรอ เออ นางก็เหมือนกับว่าคบหาดู โอ้โหเสื้อเสื้อ ดูเสื้อ ตาสีฟ้า แต่เอาจริง ๆ นะ เหมาะสมกันเนาะ ยังไง
อย่างนี้ถูกใจใช่เลยล่ะของสไตล์
ไงผู้ชายอย่างนี้มันต้องเจอผู้หญิงอย่างนี้ ไม่ในโซเชียลบอกว่าลุคเหมือนแตงโม
ฉันก็ว่าเหมือนโมเหมือนคุณโม

เออเป็นชะนีแบบว่า อืมหรือ ชอบแนวแรงๆนิดนึง
แตงโมเข้าวัดไหมล่ะ

นี่คุณบอยเขาเตรียมเรียกโตโน่มาตักเตือนเหตุว่า
ถอดเสื้อโชว์ไม่ถูกการะเทศะอันนี้เป็นออนไลน์นะคะ
คือว่ามีภาพประเด็นเป็นดราม่าขึ้นมาเมื่อโตโน่เขาถอดเสื้อบนเวทีคอนเสิร์ต
จังหวัดนทบุรีในวันแม่เพราะบนเวทีนั้นมีรูปของ
มีพระบรมชายลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้านะฮะ
จนเป็นเหตุให้หนุ่มโตโน่ถูกตำหนิติติงเป็นอย่างมากว่าทำตัวไม่เหมาะสมไม่ถูกกรเทศะ
ต้นสังกัดของโตโน่ก็ออกมาชี้แจงว่า
ถอดเสื้อบนเวทีของหนุ่มโตโน่และเพื่อนนั้นถือเป็นเรื่องปกติ
แต่ยอมรับว่าการกระทำดังกล่าวถือว่าไม่เหมาะสมจริง
ตนจะนัดโตโน่มาเข้าพบเพื่อตักเตือนต่อไป

นางมีค่ายเอ๊ะหรือมาด่าเรื่องรอยสักหรือเปล่า
เขาด่าเขาเตรียมนางด่าด่า
ร้องเพลงเสียงดีนะ

รู้ไหมว่ากล้องเขาจับสีหน้าอยู่
ล็อกคิวงานโชว์ตัวนางก็เต็มเหนียวอยู่ เออ เหรอ ก็นี่ไงมันคงจะไอ้พวกที่มัน คนเราก็มี
ฟังแต่เสียง พวกนี้เออมัน มันคง มันคงจะฟัง เสียงแบบสุนทรภรณ์เพราะๆไม่เป็น สัมผัสนอกสัมผัสในมันคงไม่รู้จัก เออนี่ ไงมัน ถึงได้ใครว่ามันปัน ฟังเป็นภาษาเวียดนาม จำ ไดรฟ์ เออ โอ้น่าจับน่าจับม้า ไปอยู่ กับปันปันเนาะ เออน่าจับม้า ไปอยู่กับ ปัน ปันเสียงสูง จริงๆ เอออยากให้ม้ากับปันปันปะกันซะหน่อยเอาน้ำชามาอยู่ตรงกลาง มันเป็นเสียงสูงคะ ปัน ปันเสียง สูง หมาหลายเสียง
ด้วยลูกสาวแม่ทั้งนั้นเลย ดูที่เป็นยังไง นี่พี่มาอยากให้ตัดต่ออารมณ์เขาของเทปนี้มาก
ของรายการวันนี้มากเลยหลากหลายมากนะ

เป็นการระงับสติอารมณ์ตัวเอง